พูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ยมันก็จะมีมิติต่างนะคะ

คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
แล้วเอาเรื่องนี้ไปร้องกับเพจดังเรานำเสนอข่าวต่อ

ว่าอาหารที่เข้ามาโชว์แบบนี้เขาตั้งคำถามว่าทานโทษนะ
นี่อาหารคนไข้โควิดหรือนักโทษกันแน่คะ
ทำไมมันมาลักษณะคือเหมือนมีแต่วิญญาณน้อยหรือมาก
มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนทานมากทานน้อยอันนี้ก็ประเด็นหนึ่ง
อีกประเด็นหนึ่งคือโภชนาการสารอาหารที่ได้จากอาหารคนไข้ตรงนี้
มันเพียงพอไหมมันเพียงพอไหมเนี่ยค่ะเป็นที่มาของการนำเรื่องมาร้องเพจ
ข้อความระบุบอกว่าขอความร่วมมือหน่อยนะคะหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ
ลงไปตรวจสอบหน่อยค่ะโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรัง
คือเป็นคนไข้ไม่ใช่นักโทษเอาจริงคือถ้ามันจะน้อยขนาดนี้
บางคนก็ชาวเน็ตบางคนบอกว่านักโทษก็ไม่ควรได้ทานแบบนี้ไหมนะคะ
กล่องละห้าสิบบาทก็ไม่ถึงนะคะงบลงไม่เหมือนกันเหรอก็คือแต่ละที่เนี่ย
บลงมาไม่เหมือนกันเหรอเป็นแบบนี้รักษาตัวที่บ้านยังดีกว่าค่ะ
กินได้อิ่มกว่านี้อีก บางที่ได้กินของดีๆอาหารว่างก็มี โอ้โห
แล้วที่นี่ต้องหากินเองช่วยลงไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
หลังจากที่เรื่องราวถูกแชร์ออกมาก็มีการกระจายข่าวออกไป
ชาวเน็ตมีความเห็นยังไงบ้างอันนี้ประเด็นสำคัญก็คือ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบเรื่องของการใช้งบประมาณ
ในการดูแลผู้ป่วยโควิดอย่าปล่อยให้งบประมาณ
ซึ่งมาจากภาษีประชาชนงบประมาณส่วนนี้ต้องเอาไปดูแลผู้ป่วย
คือมันมันเจ็บร่างกายแล้วอย่าต้องให้มาเจ็บใจกับเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ
บางคนก็บอกว่าเคยไปรักษาตัวก็เจอแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนได้กินวิญญาณข้าวไข่เจียวได้กินวิญญาณเศษผักเศษหมู นะคะ

แสดงว่าที่ซูบที่ผอมออกมานี่ไม่ได้เป็นเพราะโรค

ก็ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ นะฮะ